เพราะว่าอะไรจะเก็บไว้ให้คนนี้คุณจ๊ะนงพันนี
บอกเลยคนนี้เศรษฐีของจริง
เหมาะกับรายการเศรษฐีป้ายแดงเป็นที่สุดคุณผู้ชม
ค่ะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมโพสต์ล่าสุดเนี่ย

จะใครล่ะจ๊ะนั่งเต็มบ้านท้ายขนาดนี้

ปล่อยรถหรูรถแดงมาเลยคุณผู้ชมค่ะ

ช่างออร่าออใจจริงนะจ๊ะ
เพื่อนซีอย่างคุณเอ็มตามใจตุ๊ดคุณผู้ชมค่ะ

ซื้อมาขับใส่เครื่องหมายกากบาท
ซื้อมาจอดค่ะใส่เครื่องหมายเช็คถูกไปเลย
ที่ผ่านมานั้นไม่ได้ขับซื้อมาจอด

เอาจริงนะดูยูทูปคุณจ๊ะวันเห็นแต่ปั่นจักรยานในหมู่บ้าน

ปั่นจักรยานกับนั่งตำส้มตำอยู่ป่ะ

ก็เลยคว้าตัวสาวจ๊ะมาถามสักหน่อยนะจ๊ะ
ว่าเอ๊ะรถป้ายหรูรถหรูป้ายแดงเนี่ยนะ
คนเนี่ยเขาโฟกัสที่เลขทะเบียนค่ะ
ว่าเลขนี้นำโชคหรือเปล่า
เออให้ใครไหมนะแล้วราคาเท่าไหร่กัน
จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงหรือเปล่า

แต่คนก็เอาไปเล่นอย่างอื่นอะไรกันอย่างนี้

ก็แล้วแต่คนที่ติดตามอะแม่

แต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อ
คุณขวัญทะเบียนรถเขาอะไรนะ
สามหก สามหกเท่าอายุคุณพลอย

เกินพูดไปที ย้ำเลขมงคลไงสามหก สามหกไง อ๋อแต่คุณพลอยอายุเท่าไหร่นะ อ๋อ
ใช่ไหมนี่ก็ขยันขยี้กันจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะขอปรับเก้าอี้ลงนิดนึงอีกนิดเดียวจะยืนละ
ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วกันคุณผู้ชมนะ